ท่านผู้ชมครับมันเคยมีข่าวเรื่องของไฟปริศนาที่ลุกขึ้นในบ้านแบบไม่รู้สาเหตุเนี่ย
มันเคยเกิดขึ้นนะ หลายครั้งนะหลายที่
บางที่ก็หาเหตุผลได้บางที่ก็หาเหตุผลไม่ได้ข่าวมันก็เงียบหายไปใช่ไหม
ล่าสุดนี้ฮะปัจจุบันนี้เนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งที่มหาสรคาม

บอกบ้านเนี่ยโอ้โหไฟมันลุกขึ้นติดนำจุดนู้นจุดนี้ต่างในบ้านมาสามวันแล้ว
อยากให้หมอปลาเนี่ยไปช่วยเหลือเกินบางวันเนี่ยสิบแปดครั้งไล่ดับกันไม่ทันเลยทีเดียว

เดี๋ยวคอยดู ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ

นี่ยายเกดมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อยู่ตัว
นี่ฮะ ต้องตะโกนเรียกกันบอกไหม้อีกแล้ว จุดนู้นจุดนี้

อ่า
หรือในห้องอะไรสักแห่งหนึ่งนี่มีกองผ้าใช่ไหม
อยู่ตัว
อันนี้ก็กองผ้าเห็นไหมครับ
เจ้าของบ้านเนี่ย เขาส่งมาให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกมาช่วยเธอหน่อยเถอะหมอปลา
ไฟลุกไหม้ในบ้านจุดนู้นจุดนี้แบบไม่ทราบสาเหตุ
เป็นแบบนี้มาสามวันแล้ว
นี่ฮะ บางวันเนี่ยเยอะสุดสิบแปดรอบ

บางทีต้องขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกันเฝ้าบ้านหน่อยเถอะ
ดูตามจุดต่างเฝ้ากันหน่อยเถอะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหมีอยู่ครั้งนึงเนี่ย
หาไม่ทันหาไม่เจอแล้วแบบไล่กันไม่ทันเนี่ย
ไฟไหม้วอดแบบบ้านเกือบพังทั้งหลังมาแล้ว

ทุกผู้ชมฮะก่อนที่หมอปลาจะไปเนี่ย
เราก็เลยให้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปก่อน
นี่บ้านหลังนี้นะฮะนี่ครับ

อยู่ที่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสรคาม
เจ้าของบ้านเขาก็พาคุณบอมอภิวัตร
เดินดูจุดต่างของบ้าน
ร่องรอยความเสียหายที่อยู่ดีไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมา
นี่ฮะหลายจุดเหลือเกิน

บอมกำลังเดินสำรวจรอบบ้านอยู่เนี่ย
อยู่ดีชาวบ้านตะโกนอีกบอกไหม้อีกแล้ว

นี่เห็นไหม ไม่

นี่กองเสื้อผ้าตรงนี้ดูสิ ควันแบบฟุ้งเลยนะคะ
ไหม้กันเห็นเห็น มันยังไงเนี่ยมันยังไง
ตอนที่คุณบอมกำลังจะสัมภาษณ์เจ้าของบ้าน ค่ะอุ้ย
อันนี้จุดหนึ่งนะ อ๋อมาอีกมาอีกเหรอ
กำลังจะสัมภาษณ์ไม่อีกนี่ เออ
เดี๋ยวนะทำไมมันแบบไหม้แบบตามจุดต่างทั่วบ้านไปหมดเลยอะ
นี่ขนาดคนอยู่เต็มบ้านเลยนะ ไม่ได้กลัวเลยผีไหม
ชาวมงชาวบ้านไม่รู้ คุณขำอะไรก่อน
คำว่าผีมันจะจุดไฟได้ขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิ
มันเกิดอะไรขึ้น ตกลงบ้านเขาติดกล้องวงจรปิดไหม
รอดูอยู่เหมือนกัน ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ บนกระสอบปุ๋ยนะส่วนมากเนี่ยว่าไหม้เสื้อผ้าเนี่ยฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าที่บ้านอยู่กันแค่สองคนนะครับคือตัวเธอกับพ่อ
ไฟไหม้ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
ตอนสี่โมงครึ่งนะตอนเย็น ไฟไหม้ ต้นผือ ต้นผือเอาไว้ทอเสือ
ต้นผือที่เนี่ยอยู่ข้างบ้านเนี่ยจากนั้นก็ไหม้ไปเรื่อยนะ
กองผ้ามั่ง ราวผ้าบ้างตู้เสื้อผ้าบ้าง ทุกๆสิบนาทีอะ
วันนั้นวันแรกเนี่ยรวมสิบแปดครั้งสี่โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง

ทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้านะฮะ
ตู้เสื้อผ้าก็มีตู้นี่พังไปหกตู้แล้วนะต้นผือไว้ทอเสืออีกนะครับ
ครั้งที่สองคืออังคารสิบเก้ากรกฎาคมนะครับ
ช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มไหม้ไปห้าครั้ง
และอีกครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบสามกรกฎาคมเมื่อวานนี้
บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นไหม้อีกเจ็ดครั้ง
แล้วมันไหม้ขึ้นมาจุดหนึ่งในบ้านเราวิ่งกันไปดับ กับกับบ่ทันที่จะมองหัน แบบว่า อืม อืมอืม ทุกวันนี้อยู่อย่างระแวง จ้าอยู่ยังไงแวงนอนกับมึกมือขึ้นเขาไปนอนทำ คอยลูกหนึ่งเข่าม่วงเครื่องจะติดเมื่อเช้านี่ เออเตี้ย อืม อืม อืม กลัว จ้าย่านคือว่านั่นมันย่านมันจะมันนอนมันหลับไหม คิดว่ามันเกิดจากอหย่างอาถรรพ์หรือว่า ผีหรือว่าอหย่างความคิดเท่าน่ะเขาคิดว่ามันไหนเป็นสาเหตุอย่าง ความคิดที่ว่า
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงเธอบอกเธออยู่สองคนกับพ่อนะฮะ
เราก็คุยกับเพื่อนบ้านนะฮะบ้านอยู่ห่างกันแค่ห้าเมตรนะครับ
บอกว่าวันแรกที่เกิดไฟไหม้
ก็เห็นอยู่นะสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนสี่โมงครึ่ง ตอนเย็น ไหม้กองผือข้าง
กำแพงบ้าน นี่ยังมาช่วยกันดับไฟอยู่เลยจากนั้นไฟเนี่ยลุกไหม้ทุกสิบนาที
ไหม้ต่อเนื่องเลยที่บ้านหลังนี้
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าไฟฟ้าก็ไม่ใช่เพราะว่าแฟนก็ทำงานไฟฟ้าแกก็มาดูให้
มีแต่กองเสื้อผ้าเปียกก็ยังลุกแล้วก็ไม่มีไฟอยู่ใกล้ไฟฟ้าก็ไม่มี
ตกใจค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันไงคะรถอะไรก็มีอยู่ใกล้กันกลัวไม่เคยค่ะเห็น
แต่ในทีวี เห็นเขาบอกกลัวค่ะ เห็นเขาบอกว่ากล้องวงจรมาติดในทีวี เขาหาสาเหตุไม่ได้
ไม่คิดเลยค่ะเพราะว่าคนก็ไม่มีค่ะ
อยู่ด้วยกันหมดอยู่ข้างนอก ค่ะ ครับ เป็นเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่าแม่ที่นี่มีเรื่องอะไรนี้ไหม
ไม่เคยมีแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มพากันคิดแล้ว
ตอนที่คุณบอมผู้สื่อข่าวของเราคุยกับเพื่อนบ้านอยู่นี่ไฟไหม้บ้านนั้น
อีกนะฮะ ช่วงเย็นเย็นนี่เอง นี่ไหม้อีกแล้ว อีกแล้วเหรอคะ?
นาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย วันนี้เลยนะฮะ
ต้องไปช่วยกันดับไฟอีกนี่บอมช่วยเขาดับไฟด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตอนไปสัมภาษณ์ไปถึงบ้านก็ไฟไหม้ออกไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้านก็ไฟไหม้
ไหม้กันต่อหน้าต่อตา นี่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผ่านไปอีก สี่สิบห้า นาที
นาฬิกาสิบห้านาทีไหม้อีกแล้ว คราวนี้สองจุดเลย
จุดพร้อมกันเลย ไหม้ต่อหน้าต่อตาทีมข่าวของเรา แล้วก็ไหม้มาเรื่อย
บอมบอกพี่อุ๋ยผมมาวันนี้เนี่ยไหม้สิบหกครั้งสิบหกจุด โอ้โห อะไรกันนี่
มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งแรกเนี่ย
เธอออกมายืนอยู่ข้างบ้านหลังนี้ช่วงเย็นอันนี้ตามความเชื่อนะ
เธอบอกเธอเห็นผู้หญิงผมยาวลักษณะผอมสูง สวมชุดสีขาวยืนอยู่ด้านนอกบ้านที่ไฟไหม้
ตรงที่เป็นห้องนอน ห้องหนึ่งนะ อย่างเงี้ยแล้วเธอก็ เห็นเท้า
แต่ไม่สวมรองเท้ายืนหันหน้าเข้าหน้าต่างหันหลังให้เธอ พยายามจะขยับ
จะมองหน้าผู้หญิงคนนี้แต่อยู่ดีผู้หญิงคนนี้

หน้าต่อตา แล้วยังมีเด็กเนี่ยเคยเห็นผู้หญิง

มือเรียกด้วยนะฮะ ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่นี่ค่ะได้ประมาณหนึ่งเดือน หนูก็ชอบเห็นเห็นแบบนี้แต่
คนเดิมค่ะแต่ว่าไม่ให้เห็นหน้า บ่อยค่ะ ประมาณ เห็นบ่อยไหมคะ กี่ครั้งได้

เพราะว่าเวลาทักไปอย่างนี้ชอบฝันอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยไม่เล่า
สี่ครั้งนี่ยืนที่เดิมเลยไหมคะ ไม่ค่ะ
บางทีก็ยืนที่อื่นนั่งอยู่ก็มีนั่งก้มหน้า
เหมือนคนบริเวณบ้านนี้ค่ะมองหันหน้าเข้าบ้านตลอด
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่วัดนะฮะวัดป่าสันติวันพระวันพันชาติ
วัดป่าสันติวันพันชาตินะฮะห่างจากบ้านที่เกิดเหตุสองกิโลเมตรนะครับ
เพื่อไปสอบถามกับพระที่เจ้าของบ้านเนี่ยนิมนต์ไปทำพิธีสวดถอน
ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางให้ นี่ฮะหลวงพ่อแดงนะครับ
ท่านบอกว่าตอนที่ท่านไปที่บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งผิดปกติอะไรนะฮะ
ก็ทำพิธีให้เพื่อความสบายใจของเจ้าของบ้านนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรยังไงนะฮะ แต่ว่าไฟก็ลุกไหม้อยู่เรื่อยนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าของบ้านเขาเลย อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย
ช่วยดูให้หน่อยหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะไปวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ
อังคารยี่สิบหกกรกฎาคมนะจะไปที่บ้านหลังนี้นะ
ที่เลือกไปวันอังคารเนี่ยเนื่องจากวันอังคารเป็นวันแข็งหมอปลาบอก อะไร แต่เคสเนี้ย วันนี้ผมได้คุยกับ วันนี้ขนาดนักข่าวสัมภาษณ์อยู่เนี่ย ไฟยังไหม้ แต่ถ้าเกิดว่า
ชาติเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์เนี่ย หรือผีมาทำเนี่ยจะจับผีและจับไอ้หมอพวกนั้นน่ะ ให้ไปมาอีกที่หนึ่งผมจะไปพิสูจน์ให้ ว่าแท้ที่จริงเกิดจากอะไร
แต่ในใจผมผมคิดไว้นะ ว่าน่าจะเกิดจากสิ่งนี้

นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาบางท่านบอกขนลุก ค่ะ
แต่ขนลุกเพราะอะไรไม่รู้ บางท่านบอกให้คนระแวกบ้านทั้งหมดเนี่ย
คนในบ้านด้วยคนระแวกบ้านด้วย มารวมตัวกันให้หมดในจุดใดจุดหนึ่ง

ดูซิว่าจะมีไฟลุกไหม้ไหม
นี่คือคิดว่าเป็นฝีมือคนอย่างนี้เหรอคะ?
ก็หลายคนก็คิดว่ามันก็ต้องเกิดจากฝีมือมนุษย์นั่นแหละ
เอาผีที่ผีที่ไหนจะมาจุดไฟอะไรขนาดนี้
อาจจะเป็นเชิงวิทยาศาสตร์หรือเปล่าบางทีหลายที่ที่มันมีแบบว่า
ยังไงนะความร้อนตรงนั้นมันเยอะกว่า
มันก็เลยทำให้ติดไฟได้ง่ายอะจำได้ไหม
ความร้อนอย่างนี้เหรอเป็นจุดอย่างนี้เหรอ?
ใช่ก็ถ้าก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้
บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยบางทีมันเป็นจุดรวมความร้อนอืม
กล้องวงจรปิดบ้านนี้ไม่มีนะฮะ
กล้องวงจรปิดบ้านนี้ไม่มี ต้องติดแล้วล่ะค่ะ เพราะกว่าหมอปลาจะไปนี่วันอังคารใช่ไหม ไม่ก็ให้บอมนอน ใช่
ก็ถ้าหรือไปหากล้องวงจรปิดหาอะไรมาถ้าทันใช่ไหมแล้ว
คนในบ้านด้วยเขาบอกเขาอยู่พ่อลูกสองคน

อาจารย์ออสบอกว่าสาเหตุที่เป็นไปได้มีอยู่สามเรื่อง
คือเชื้อเพลิง อากาศรอบตัว แล้วก็ความร้อน
ถ้าสามสิ่งนี้รวมกันในอัตราส่วนที่พอดีเนี่ยมันก็เกิดเชื้อเพลิงขึ้นได้
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องไปหาแหล่งกำเนิดของแหล่งไฟก่อน
ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นมันคือขึ้นกองเสื้อผ้า เศษพลาสติกเศษกระดาษ
ไม่จำเป็นต้องไปขุดหาเชื้อเพลิงแบบใต้ดินอะไรขนาดนั้น
ในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่พัทธลุงกับขอนแก่นเนี่ย
มันมันเคยเกิดจากเชื้อเพลิงใต้ดิน
วิธีง่ายที่สุดมากกว่านั้นก็คืออาจารย์ออสบอกว่าติดกล้องวงจรปิด
ติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านเลยนะรับรอง
เห็นแหล่งเชื้อเพลิงแน่แหล่งเกิดเพลิงแหล่งเชื้อเพลิงเนี่ยเห็นได้ชัดแน่
ซึ่งเหตุการณ์ในอดีตเคยเกิดขึ้นแล้ว นะฮะมีการซ่อนไฟแช็กไว้ที่ ยกทรงของลูกสะใภ้แล้วก็เอามาจุด
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ในทางวิทยาศาสตร์หรือว่าในทางจิตเวชเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคชอบจุดไฟ
มีความเครียดสูงก็จุดไฟระบายความเครียด
ไปตรวจจับความร้อนในบริเวณบ้านทั้งหมด ค่ะ
ถ้าจุดไหนมีความร้อนสูงมันจะเห็นชัด

ถ้าไม่ได้ร้อนเลยจนแบบโอ้โหจะเกิดเพลิงไหม้มันก็
มันต้องไปดูแล้วว่าแหล่งที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้คืออะไร
แต่เรื่องนี้เรื่องนี้น่าสนใจนะคะคือมันเป็นเรื่องที่ยิ่งยิ่งถ้าไม่รู้
หรือว่ายิ่งลึกลับเนี่ยยิ่งน่าพิสูจน์
มันจะได้รู้กันไปว่าเออจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่

แต่อาจารย์ออสบอกว่าถ้าถ้าพิสูจน์ไม่ได้เลยเนี่ยนะ
ถ้าจะให้อาจารย์ออสไปดูเดี๋ยวอาจารย์ออสไปดูให้
ใช่กำลังจะบอกว่าลองให้หมอปลากับอาจารย์ออเขาจับคู่ไปดูกันไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าวันอังคารอาจารย์ออสว่างไหม
แล้วถ้าไปคู่กันมันจะได้ดูเลยว่าเออความเห็นแต่ละฝ่ายเป็นยังไง